คุณผู้ชมครับเวลาเราไปงานแต่งเราจะอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอให้อยู่กันยันแก่ยันเท่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะฮะ
คุณตาคุณยายคู่นี้พิสูจน์ความรักให้เห็นว่า
คนเรารักกันสามารถอยู่กันได้ยันแก่ยันเท่าจริงคุณผู้ชม
อายุแปดสิบปีกว่าทั้งคู่แล้ว ตั้งแต่หนุ่มสาวจนแก่
ถึงแม้คุณยายจะป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่คุณตาไม่ทิ้งเลยนะ
จะดูแลจนกว่าจะตายจากกันไปแต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้
ไม่มีเงินรักษาตัวอยากจะให้คนใจบุญช่วยหน่อย
สองตายายรักอมตะคู่นี้นะฮะคุณตาชื่อว่าคุณตาสมหมาย
อยู่ที่บ้านไม้สองชั้นอยู่ที่บ้านหนองฝาก
ตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครครับ
ทั้งสองคนตอนนี้เดือดร้อนอย่างมาก
เพราะอะไรอายุมากทั้งคู่

รายได้จากเบี้ยยังชีพคนชะลาคนพิการ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แค่นั้น

ดูสิ ลำบาก แต่ว่าเขายังรักกันนะ สู้ สู้กับเพื่อน กันนะ เดี๋ยว

คุณตาสมหมายเนี่ยตัวเองก็มีอาการป่วย
โรคต่อมลูกหมากโตแล้วก็ไส้เลื่อน
อาการก็ซุดโทรมแต่ยังพอเดินได้บ้าง

ที่ป่วยติดเตียงมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เนื่องจากว่าเส้นเลือดนะฮะเส้นเลือด

เป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันด้วยหลายอย่าง
คุณตาบอกว่าที่ตากับยายอยู่กันนะอยู่ด้วยหัวใจครับ
ด้วยความรักความผูกพันดิ้นรนสู้มาด้วยกันตั้งแต่ไม่มีอะไรหนุ่มสาวเนี่ย
ถึงแม้ตอนนี้จะแก่เท่าก็ตามแต่ไม่เคยจะทอดทิ้งกันไปไหนครับ
อาบน้ำให้ยายทำความสะอาดป่าแป้งให้ยาย
เนื่องจากว่ายายเองก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้
คุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณตาคนนี้หน่อยครับ
บั้นปลายของชีวิตของผมก็คือว่าตกทุกข์ได้ยากมาด้วยกันอดหยากทุกอย่างครับ
ไม่ทิ้งหรอกครับนะไม่ทิ้งไม่ไปไหนจะดูจนถึงวาระสุดท้ายแหละครับ
แล้วคุณยายล่ะครับ สู้ไหม
สู้ ไม่สู้ก็ต้องสู้เนาะ
ไม่สู้ก็ต้องสู้อะ สู้ๆครับคุณตาคุณยาย นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับฮะอืม ฮะค่ะ อืม